ท่านผู้ชมครับดูตัวเลขโควิดสิบเก้าวันนี้หน่อยนะครับ
วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเจ็ดราย
รักษาหายแล้วหรือว่าให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย
แต่วันนี้ผู้เสียชีวิตสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะฮะนี่ครับ
ผู้เสียชีวิตสะสมของไทยเราเนี่ยจากโควิดสิบเก้าเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย แล้วนะครับ
มีผู้ที่อยู่ในการรักษาตัวอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อาการหนัก ห้าพันหนึ่ง ใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งพันเก้าสิบหก ราย
วัคซีนโควิด สิบเก้า วันนี้ไทยเราฉีดไปแล้วสะสมทั้งหมด ยี่สิบแปดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นโดส
ส่วนการฉีดเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ย เราฉีดเข็มที่หนึ่งได้ สี่แสนนะฮะ
เข็มที่สองแสนเจ็ดเข็มที่สาม เก้าพันสาม แต่ถ้าดูเป็นเข็มสะสม
เข็มที่หนึ่งเนี่ยเราฉีดไป ยี่สิบเอ็ด ล้านโดสนะฮะเข็มที่สองฉีดไปได้ หก ล้านโดสด้วยกันนะครับ
ก็ต้องเดินหน้าฉีดกันต่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้เร็วที่สุดนะครับ